คุณผู้ชมครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลักษณะอากาศในประเทศไทยของเราวันนี้
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นครับ
ปัจจัยสำคัญนั้นเกิดจากเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลาที่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ก่อนหน้านี้นั้นแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการอ่อนกำลังลงในครั้งนั้นนี่เองนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้ความชื้นจากทะเลเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวเข้ามาทดแทนพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งความชื้นเหล่านี้เองแหละครับ
ปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลนะครับซึ่งมีความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จึงทำให้เช้าวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีหมอกเกิดขึ้นแล้วก็หมอกค่อนข้างหนาละทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับหมอกเหล่านี้นั้นเกิดจากการที่ความชื้นที่อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเป็นความชื้นที่มาจากทะเล
ชื้นเหล่านี้นั้นเป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ
อุณหภูมิสูงแบบนี้จึงสามารถลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้
และเมื่อลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับไปปะทะเข้ากับอากาศเย็นที่อยู่ด้านบน
สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ

ซึ่งหมอกเหล่านี้เองปกคลุมกรุงเทพมหานครของเราตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
และวันนี้ดูเหมือนว่าจะเยอะเป็นพิเศษ
เหตุผลก็เนื่องมาจากความชื้นที่เยอะนั่นเองนะครับ
เหตุผลที่ทำให้ความชื้นนั้นเยอะนั่นเนี่ยนะครับ
เกิดจากการที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทวีความรุนแรง
แรงขึ้นในระยะนี้ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ
มีการเคลื่อนที่มาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทย
และก่อนที่จะเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณประเทศไทยนั้น
เคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณดังกล่าวนั้นเข้ามาในเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เมื่อมีมากยิ่งขึ้น
ก็จะทำให้โอกาสการเกิดหมอกในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ
ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญครับที่ทำให้เกิดความแปรปวนของลักษณะอากาศ
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง
ว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่ครับที่มีการแผลลงมา
ปะทะระหว่างบริเวณที่มีความเย็นกับบริเวณที่มีอากาศชื้นความร้อนสูง
ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นในช่วงเช้าวันนี้มีการแผลลงมาของมวลอากาศเย็นนะครับมาปะทะเข้ากับความชื้นไปจำนวนมาก
บริเวณที่เป็นรอยต่อแนวปะทะนะครับก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศ
ก็ประกอบไปด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง

มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าขนองต่อไปอีกวันถึงสองวัน

ต่อไปก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณสภาพอากาศ เจ็ด วันหลังจากนี้นะครับ
พบว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น
ยังคงที่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองต่อไปนะครับ
เป็นการคำนวณสภาพอากาศของเรานะครับ
โดยพบว่าในวันนี้โอกาสเกิดฝนในกรุงเทพมหานคร
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในช่วงเช้านะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเย็นค่อนข้างแผลลงมาปกคลุมค่อนข้างเยอะ

ซึ่งก็จะทำให้เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ทำให้พื้นที่กรุงเทพนั้นมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
หลังจากนั้นจะพบว่าอากาศก็จะค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
ต่อไปจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ยังคงมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนในพื้นที่ภาคอีสาน
อย่างเช่นที่บริเวณจังหวัดชายภูมิจะสังเกตว่า
ฝนจะเริ่มมีโอกาสตกในช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย
ในขณะที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกันครับ
มีโอกาสเกิดฝนในช่วงวันอาทิตย์นะครับ
ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้เองนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์นี้
ถือว่าเป็นหนึ่งวันนะครับที่จะมีการท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่าง
เพื่อที่จะร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ
ยังไงใครที่จะพาผู้ปกครองไปคงต้องระวังหน่อย
เพราะว่าในระยะนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวน
ตอนเช้าอาจจะมีอากาศหนาวเย็นตอนกลางวันอาจจะร้อน
รวมไปถึงเรื่องของสายฝนแล้วก็สายหมอกด้วย

แล้วก็ไม่ให้การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้นเป็นอุปสรรคนะครับ